ไปดูความคืบหน้ากรณีนี้บ้างคดีนี้บ้างคดีที่คุณยายอายุหกสิบเก้าปีถูกคนร้ายยิงที่หลังบ้านจำได้ไหมครับ
แล้วตำรวจก็ตั้งปมสังหารเอาไว้หลายประเด็นทีเดียว
ทั้งเรื่องหลักเขตที่ดินเรื่องของการทำคุณสัยไอ้วันนี้มันมีเรื่องของประเด็นทำคุณสัยนี่แหละครับ
คุณยายผู้ตายเนี่ยนะฮะกับเพื่อนบ้านเนี่ย ทำคุณสัยใส่กันอย่างกับหนังจอมขมังเวทอะ
อืมครับ นี่เป็นทูบกำหนึ่งนะครับที่ปักอยู่ในกระป๋องวางอยู่ในบริเวณบ้านของนางจางจันทมุต
หรือว่ายายจางครับอายุหกสิบเก้าปี
ชาวบ้านหมู่แปดตะบนรัฐภูมิอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลา
ที่ถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิต
สภาพกระป๋องเนี่ยมีรอยถูกทับจนบี้แบนครับ
ถ้าดูเผินอาจเหมือนการจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทางทั่วไป

คุณนักข่าว ไอ้ทูบกรรมนี้ยายจางทำคุณสัยใส่เพื่อนบ้าน

คดีนี้เกิดขึ้นสองทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
คนร้ายเนี่ยดักซุ่มยิงยายจานเสียชีวิต

ก่อนเกิดเหตุยายจางเนี่ยอยู่ในบ้านกับลูกสาว
แล้วก็หลานนับได้แปดคนขอไปฮะหกคนครับ
คือได้ยินเสียงหมาเห่านะครับอยู่หลังบ้านนานเกือบครึ่งชั่วโมง
จะเห่าอะไรนานขนาดนั้นด้วยความสงสัยครับ
ยายจางเนี่ยก็ถือตะเกียงเดินออกไปครับออกไปดูครับ
พอถึงหลังบ้านที่ติดกับครัวเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายซุ่มอยู่
หมามันเห่าคนร้ายฮะ นี่แหละครับ พุ่มไม้นั้นนะฮะ
สั่นยิกยิกดิกแล้วมีปืนลูกซองยิงใส่หนึ่ง
นัดยายจางล้มลงเสียชีวิตครับ ทั้งเรื่องขัดแย้งกับญาตินะฮะ
เกี่ยวข้องกับหลักเขตที่ดินนะครับซึ่งยายจางเนี่ย
วางหลักเขตลุกล้ำที่ดินของญาติ หรือว่าเรื่องที่ยายจางเนี่ย
ผิดใจกับญาตินะครับหลังจากเป็ดของยายเนี่ย
หายไปนับร้อยตัวเมื่อปลายปี สองพัน
นี่คือหลายประเด็นที่ตำรวจเขาตั้งเอาไว้
แต่ที่น่าตกใจคือมีชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
บอกว่ายายจางเนี่ยเป็นคนชอบเล่นคุณสัยมนต์ดำนะ
เคยขัดแย้งกับญาติคนหนึ่งจนถึงขั้นทำคุณสัยมนต์ดำ
ใส่กันไปใส่กันมาเขาบอกว่าดูยังไงก็เหมือนหนังจอมขมังเวศ
สอดคล้องกับทูบหลายกรรมที่ถูกจุดทิ้งไว้ในบริเวณบ้านครับ
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านยายจางนะครับเพื่อขายข้อข้องใจว่า
คุณยายมีวิชาอาคมตามที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันหรือเปล่า
ไปเจอใครรู้ไหมเจอใครฮะไปเจอลูกสาวไปเจอหลานนะฮะ
ที่กำลังเก็บเสื้อผ้าของยายจะไปให้ตำรวจเขาขอตรวจ ดี เอ็น เอ ไง
จากการสังเกตในบ้านนักข่าวก็ไปเจอทูบสองสามกรัมนะ
ที่จุดไปแล้ววางอยู่ที่พื้นครับคุณผู้ชมครับ
ลูกสาวเล่าบอกว่าปกติยายจางเนี่ยเป็นคนโผงผางนะฮะ
หลายคนอาจจะไม่พอใจ ส่วนทูบหลายสิบดอกที่เห็นปักอยู่ในบริเวณบ้าน
ยอมรับว่ายายจางเนี่ยเป็นคนปักไว้แต่มันก็เป็นเรื่องปกติ
คือไหว้พระสวดมนต์เหมือนคนทั่วไปนะครับและตรงนี้นะฮะ
คือลูกสาวพูดไว้ก็น่าคิดเขาบอกว่าถ้ายายจางมีคาถาอาคมจริงอะ
คงไม่โดนยิงตายหรอกลองฟังลูกสาวเล่าดูฮะ
อีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ตำรวจตั้งปมสงสัยเอาไว้คือความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน
ทีมข่าวไปพูดคุยกับบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เป็นญาติของยายจางด้วยนะ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายปืนหนึ่งนัด
แต่ไม่ได้ใส่ใจคิดว่าเป็นเสียงประทัดตอนนั้น
คุณผู้ชมครับคดีนี้ตำรวจสภควรเนียงเนี่ยเชิญเพื่อนบ้านที่ถูกระบุว่า
มีปัญหาเรื่องหลักเขตที่ดิน มีหลักเขตที่ดินมีปัญหากับยายจางเนี่ยนะ
ไปสอบปากคำแล้ว สองถึงสาม ปากแต่ทั้งหมดให้การปฏิเสธครับ
ทั้งนี้ครอบครัวนำศพของยายจางนะครับตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทรายขาวตะบนทุ่งหวัง
อำเภอเมืองสงขลาโดยมีกำหนดทำพิธีชาปนกิจนะครับ
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับ